เอาละครับคุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาทักทายกันเยอะเลย

ของเรายังเช้าอยู่บ้านเขาดึกแล้วนะ

ญี่ปุ่นเร็วกว่าบ้านเราเร็วกว่า สอง ชั่วโมงนะฮะ
ก็ตอนนี้ตีห้าครึ่ง เจ็ดโมงครึ่งเองนะฮะ
ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ โอไฮโอโกซิมัสนะครับ นี่เอาชัวร์เลย
สวัสดีครับนี่ก็ได้เป็นคนไทยนะฮะ
แล้วก็คุณแบงค์บอกดูวันแรกชอบรายการนี้เลย

คุณมงคลบอกว่านี่วันศุกร์แล้วอีกวันเดียว
จะมีความสุขแล้ววันหยุดนะฮะ
ไป เติมความสุขกันหน่อย มีความสุขเหมือนกัน
ด้วยวิธีการเติมความหวานในชีวิต
เพราะอะไรคุณผมจะพาไปเที่ยว
งานที่หันซ้ายแลขวาก็เจอแต่ช็อกโกแลต
หยิบชิมได้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปดูภายในงานกันนะครับ

งานนี้เป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อเอาใจผู้ที่ชื่นชอบความหวานของช็อกโกแลต

Dark chocolate เออบางท่านนี่ชอบเลยกันนะฮะ
ก็มีการรวบรวมนำเอาช็อกโกแลตแบรนด์ดังชื่อ
ชื่อดังระดับโลกมาไว้รวมกันในงาน
Chocoholics ก็หมายถึงว่าคนที่ ชอบชอบ เหลือเกินช็อกโกแลตเนี่ยนะครับชอบชอบ
ก็มีหลายแบรนด์นะฮะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ลิ้น

ของใครที่ชอบรักแบรนด์นี้ก็ขออภัยด้วยนะฮะ

เขามาเนรมิตในรูปแบบหลากหลายสไตล์นะครับ

อย่างเช่นเอาเป็นแก้วช็อกโกแลตน้ำชาสุดหรูนะครับ
เอาเป็นบุฟเฟ่ในป่าช็อกโกแลตสุดมหัศจรรย์

บนกำแพงช็อกโกแลตจำนวน หนึ่งพัน ชิ้นต่อวันด้วย

อย่าไปเด็ดหางอย่า อย่าไปเด็ด อ่า หักได้ไหม เอาเหรอ อันนี้ให้ชมเฉยๆเหรอ
แต่ถ้าเป็นกำแพงช็อกโกแลตไปหยิบชิมกันได้เลยนะครับ

มีประมาณสักสี่โซนใหญ่ๆ
ที่กำแพงช็อกโกแลต หนึ่งพัน ชิ้นนะคะ
แล้วก็คือจะเป็นลักษณะของการกินบุฟเฟ่
แล้วก็จะเป็นโซนที่เป็นในเรื่องของการทำ
แล้วก็เราจะมีส่วนที่อันสุดท้ายเลย

ทั้งโดนัท ป๊อปแล้วก็เค้กป๊อปค่ะจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนจนถึง หนึ่ง พฤษ
คารวันอาทิตย์นี้เท่านั้นค่ะ
เหลือเวลากินอีกแค่สามวันนะครับ
หรือเวลาไปซื้อเวลาไปชม
นึกว่าเหลือเวลาที่ไปเด็ดกำแพงเขากินช็อกโกแลตนะฮะ
แต่ว่างานนี้ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่า

เขาจัดเป็นสวนช็อกโกแลตแบบนี้ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะฮะ

บอกว่าเป็นครั้งแรกของเมืองไทยด้วยสำหรับงานนี้นะคะ
โอ้โห น่ากินจริงๆฮะ เติมความหวานกันหน่อย